เมื่อวานดอมหรือน้ำแข็งนะอ่านข่าวที่รถตกลง
ไปในแม่น้ำลาว ใช่น้ำแข็งน้ำแข็งที่เชียงราย

แล้วคนที่หายอีกคนนึงอะ อืม คนน่ะยังไม่เจอ

โค้งมาปั๊บแล้วแล้วแล้วเสียการควบคุมลงไปข้างล่างเป็นแม่น้ำลาวน้ำสูงสีขุ่นไหลแรง
ไปเจอรถอยู่ไกลแต่ว่ายังไม่เจอคนขับฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงใกล้เที่ยงของเมื่อวันจันทร์ที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
รถกระบะขับมาจากอำเภอแม่ลาวมุ่งหน้าอำเภอแม่สวย
เสียหลักพุ่งตกลงไปในแม่น้ำลาวนู่นน่ะนะฮะพื้นที่บ้านโป่งปูเฟืองตำบลแม่สวยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
มีผู้รอดชีวิตสี่คนแล้วก็หายไปกับรถหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังนะครับนำเรือเล็กแล้วก็นักประดาน้ำออกระดมกันค้นหา
เป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ
น้ำลึกแล้วก็เชี่ยวกรากมีฝนตกลงมา
แต่ก็ไม่ละความพยายามค้นหาจนเจอรถแล้วน้ำแข็ง
จนเจอรถและจมอยู่ใต้น้ำห่างจากจุดตกไป สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ
จมอยู่ห่างจากสะพานหลังสวนจรินรีสอร์ทไปประมาณสิบเมตรนี่ฮะนี่ฮะ
นี่คือรถครับเขาพยายามลากเข้ามาอยู่
กว่าจะเก็บกู้ได้คุณผู้ชมต้องขอความร่วมมือจากเขื่อนแม่สวย
ทำไมทำไมต้องไปขอความร่วมมือเขื่อนบอก
เขื่อนจ๋าปิดประตูน้ำสักแป๊บ
เพื่อให้ระดับน้ำเนี่ยมันลดลงนิดนึงฮะ
จะได้เห็นหลังคารถกระบะแล้วก็ลากลากลากขึ้นมาจากน้ำครับ
ส่วนผู้สูญหายคาดว่าจะลอยไปติด ที่ฝ่ายกั้นน้ำ อืมนี

ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบกิโลเมตร
จากการคาดคณีคือถ้าดูจากเวลาที่จมน้ำ
ถ้าสมมุติไม่ได้แช่งเขานะคือเขาต้องคิดกัน

หากเสียชีวิตศพน่าจะลอยขึ้นเหนือน้ำ

เพราะว่าผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
แต่ไม่มีศพไงแต่ไม่เจอศพไง
ตำรวจตรวจสอบบุคคลที่ประสบเหตุทั้งห้าคน

แล้วก็ผู้หญิงสองคน
โดยคนขับถือบัตรบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียน
ส่วนคนที่โดยสารไปด้วยอีกสี่คน
เป็นคู่สามีภรรยาชาวเมียนมา
ทั้งหมดนี้ไม่มีเอกสารทางทะเบียน
แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำผู้ที่รอดชีวิต
เพื่อให้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเดินทางผ่านชายแดนตรงไหนเข้ามา
แล้วจะไปไหนจะขยายผลต่อไป
ฉะนั้นจากตรงนี้อาจจะสันนิษฐานได้ว่า
อาจจะมีการพาแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วก็เลยต้องใช้ความเร็วแล้วประกอบกับฝนตก
แล้วมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ

ขอให้หาเจอโดยเร็วด้วยนะคะ